เป็นโรคความดันแล้วก็โรคเบาหวานขึ้นตา

เป็นหลายปีแล้วจ้ะเขาก็ให้ไปผ่าแต่ว่าก็ไม่มีเงิน
คุณยายถ้าเกิดมันบอดขึ้นมาแล้วทำไงมันจะไม่หนักกว่าเดิมเหรอคะ?

เมื่อไรจะถึงวันที่หนึ่งจะได้ไปเอาของคนจนมาให้หลานกิน

ได้แป๊บสบู่ยาสีฟันอะไรอย่างนี้

โชคดีขอให้หนูโชคดีค่ะ
ร้อง ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้

จะต้องร้องเพลงให้ถูกต้องทุกคำในแต่ละเพลง
เพื่อจะพิชิตเงินรางวัลตามลำดับขั้น
สูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
โดยผู้เข้าแข่งขันมีสิทธิ์ใช้ตัวช่วยสามในหกแผ่นป้ายตลอดการแข่งขัน
ตัวช่วยหลังแผ่นป้ายได้แก่โทรหาคนรู้จักได้ฟังเพลงต้นฉบับ
ร้องผิดได้หนึ่งคำเปลี่ยนเพลงเพลงเก่งของคุณและข้ามเพลงนี้ไปเลย
สวัสดีครับคุณผู้ชม
กลับมาพบกับเราสองคนอีกแล้วนะครับแน่นอนที่สุดนะครับ
ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์นะครับทั้งสองวันเลยสิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีเป็นต้นไป

พบกับเราสองคนได้ในรายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต
ก็เป็นช่วงพิเศษ
เป็นร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตตอนนักสู้รุ่นจิ๋ว
ถึงจะเป็นรุ่นจิ๋วแต่กติกาเหมือนผู้ใหญ่เลยค่ะร้องได้ครบสิบเพลงก็หยิบไปเลยค่ะหนึ่งล้านบาท

ไปชมภาพชีวิตนะครับกับนักสู้รุ่นจิ๋วของเราคนล่าสุดน้องฟิล์มกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ

อยู่ชั้นม สอง ค่ะ โรงเรียนบ้านศาลเจ้าพ่อค่ะ จังหวัดนครราชสีมาค่ะ ที่บ้านหนูอยู่ด้วยกัน หก คนค่ะ มีตา
มียายมีหนูแล้วก็น้องสาวหนูแล้วก็ลูกพี่ลูกน้องอีก

พ่อทิ้งหนูตั้งแต่หนูได้ขวบกว่า
แม่ก็เอาหนูมาฝากกับยายแล้วก็ไปทำงาน

ขาแกก็สั่นแล้วก็บวม

บางครั้งก็เอายามาให้ยายกินอย่างนี้ค่ะ

ไปขายพอตกเย็นมาเขาก็
ให้ช่วยล้างจานช่วยล้างตู้เย็น

ก็เอาไปซื้อขนมปัง

ก็กลัวน้องจะเรียนไม่จบ

ถึงเกรดพวกเราจะไม่ค่อยดีแต่

เราเรียนสูงเสร็จพอเรามีงานทำมีเงินเสร็จ
แล้วก็จะได้เอามาเลี้ยงตากับยายค่ะ
หนูเป็นห่วงน้องคนนี้เพราะว่าเขาเป็นโรคทาราซิเมียค่ะ

เมื่อสองเดือนที่แล้วค่ะเขาไม่สบายมากค่ะ
อาการน้องเป็นแบบว่าตัวเหลืองตัวซีดหมดเลยค่ะ
ยายก็เลยต้องรีบพาน้องไปถ่ายเลือดที่โรงพยาบาลมหาราชค่ะที่โคราช
ยายก็เลยไปยืมเงินคนข้างบ้านเขามาพันห้าค่ะ
พอเวลาเขาเป็นเนี่ยเขาจะตัวเขียวหมดเลยข้าวก็กินไม่ได้
ท้องเขากระป๋องสงสารเขาจับใจ
บางทีกลางคืนเป็นมาก็ต้องหารถเข้าไปโรงพยาบาลจ้ะ
ไม่มีเงินก็ต้องไปยืมข้างบ้านเขา
ยังไม่มีให้เขาเลยจ้ะสองเดือนแล้ว
บางครั้งเขาก็ทวงทวงก็บอกรอก่อนเผื่อแม่เขาจะส่งมา
หนูอยากได้เงินรางวัลมาเป็นทุนการศึกษาให้หนูและน้อง

แล้วก็ใช้หนี้คนข้างบ้านค่ะ
พบกับน้องฟิล์มนะครับพี่สาวที่ต้องดิ้นรน
เพื่อให้น้องทุกคนหลุดพ้นจากความอดหยาก

เชิญครับน้องฟิล์มครับ
ขวัญใจคนเดิมของคุณผู้ชมที่ติดตามรายการของเรามาในช่วงหลังนี้

วันนี้ก็เป็นครั้งที่สามแล้วนะฮะ

วันนี้ฟิล์มก็ไม่ได้มาคนเดียวมากับครอบครัวที่ฟิล์มรักที่อยู่ตรงหน้านี้แล้วค่ะ
คุณยายขาวน้องการ์ตูนน้องบรี๊ดแล้วก็น้องเบสค่ะสวัสดีค่ะ

ปีมานี่ที่บ้านก็น่าจะลำบากหน่อยเพราะว่าหัวหน้าครอบครัว
คนที่มีเรี่ยวแรงสุดก็คือคุณตาก็ป่วยไปแล้วหนึ่ง
ตอนนี้ก็เหลือยายขาวที่ยังพอทำอะไรได้มั่ง
ทีนี้ถามเรื่องสุขภาพสุขภาพยายเป็นไงคะฟิล์ม

เป็นโรคความดันแล้วก็โรคเบาหวานขึ้นตา

แบบเวลามองมันก็เห็นไม่ค่อยชัดอะค่ะต้องใส่แว่น
แต่ถึงจะเห็นก็เห็นลาง

เขาก็ให้ไปผ่าแต่ว่าก็ไม่มีเงิน
ถ้าเราไม่ไปหาหมอบ่อยนี่โอกาสที่เราจะตาบอดนี่มีไหมคะ

แต่ว่าก็ต้องจำใจไม่ไปจ้ะ
ไหนจะค่ารถไปไปตรวจมหาราชไหนจะ

คุณยายถ้าเกิดมันบอดขึ้นมาแล้วทำไงมันจะไม่หนักกว่าเดิมเหรอคะ
ก็ตอนนี้ยังไม่ได้คิดจ้ะ
เอาให้มันเป็นเปาะไปให้มันพ้นในแต่ละมื้อแต่ละวันว่าอย่างนั้น
เช้าขึ้นมาคือต้องหาของให้หลานกินก่อน
ยังจะพ่นเดือนไหมจะพ่นวันไหม
ก็นับวันว่าเมื่อไรจะถึงวันที่หนึ่งจะได้ไปเอาของคนจนมาให้หลานกิน

เบี้ยผู้ชะลา ก็ได้ด้วย จ้ะได้

สองคนคุณตาด้วย ก็เป็นพันสอง

สามร้อยสองคนก็หก สามร้อยหกร้อย ก็ยังโอเค
อ่าแต่มันก็ยังไม่พอหรอกสำหรับเด็กเล็กสี่คนอย่างนี้
ชีวิตมันไม่ง่ายแต่สุดท้ายมันจะมีทางออกของมัน ครับ
แต่สิ่งที่รออยู่นะตอนนี้
คือเพลงที่ห้าเป็นเพลงที่ตั้งเป้าหมายไว้ตั้งแต่มาว่าอยากจะได้๘๐๐๐
วันนี้นะครับน้องฟิล์มก็จะมาเริ่มแข่งกันนะครับในเพลงที่ห้านะครับ
ซึ่งมีมูลค่า แปดหมื่น บาทเป็นเพลงเป้าหมายของฟิล์ม
ตัวช่วยยังเหลืออยู่อีกหนึ่งตัวเพราะฉะนั้นเรามาฟังอินโทรเพลงที่ห้าไปพร้อมๆกัน มาเลยครับ
เห็นรอยยิ้มยิ้มแบบนี้คืออะไรหนูไม่รู้จักเลยค่ะหรือว่าอะไรยังไง ก็เคยฝึกค่ะแต่ก็ไม่ได้จริงจัง ก็ เคย ผ่านๆ เพลงนี้ นานแล้วนะเพลงนี้ของใครอ๋อ
ของตั๊กกะแตน พี่ตั๊กแตนชนระดา
ตองให้ดีนะครับตัวช่วยเหลืออีกหนึ่งตัวในนั้นยังมีได้ฟังเพลงต้นฉบับเปลี่ยนเพลงโทรหาคนรู้จัก
และร้องเพลงเก่ง นี่สำคัญที่สุด ฟังอินโทรไปแล้วสำหรับเพลงที่ห้า มูลค่า แปดหมื่น บาทนะครับ น้องฟิล์ม จะสู้หรือจะหยุดครับ

สู้ค่ะ

เคยร้องค่ะแต่ก็ไม่คล่อง

มันเลือกไม่ได้ว่าเราจะได้เพลงเก่ง

ถ้ามันไม่ได้เพลงเก่งฟังเพลงหนึ่งท่อน

ถ้าได้เปิดมาเจอ

มีใครที่ร้องเพลงเก่งไหมที่เราให้เบอร์ไว้

ขอให้หนูโชคดีขอให้หนูโชคดีขอให้หนูโชคดีค่ะ

น้องฟิล์มจะใช้หรือไม่ใช้ครับ
ใช้ค่ะ

คือแผ่นที่สี่ และก็แผ่นที่ห้า
ตอนนี้ก็เหลืออยู่แผ่นที่หนึ่ง

ทีมเลือก แผ่นที่

และแผ่นที่หนึ่งนะครับที่ฟิล์มเลือก

ร้องได้ถูกทุกคำโดยไม่ติดขัด
ขอให้หนูได้แปดหมื่นอย่างที่หนูมุ่งมั่น

เพลงนี้มีมูลค่า แปดหมื่น บาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่ห้า
เพลง มาครับ

มาคิดถึงท้องทุ่งนา เสียจัง ป่านชะนี้คงคอยหวังเมื่อไรจะกลับบ้านนา
เมื่ออยู่เมืองกรุงใจก็มุ่งแต่อยากจะดัง ด้วยความหวังอยากจะเป็นดารา
ลำบากลำบนก็จะทนก้มหน้า ก่อนจะจากบ้านมา เพื่อนมันว่าให้อาย
ก่อนจากบ้านมาเพื่อนมันว่าให้ช้ำสวงไปเป็นนักร้องให้เขาลวงมันเจ็บในสวงไม่ หาย
ไม่เด่นไม่ดังจะไม่หันหลังกลับไป ทุกวันคืนนอนร้องไห้ อีกเมื่อไรจะโชคดี
เมื่อสุริยนต์ยำสนธยา จะกลับบ้านนาตอนชื่อเสียงเรา มี
จะยากจะจนถึงอดจะทนเต็มที่นักร้องบ้านนอกคนนี้จะกล่อมน้องพี่แฟนเพลง
ร้องได้ให้ล้าน